หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่นะคะ
กับทางด้านของพระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายบริเวณหน้าอาคารบุญรักษาของวัดพระธรรมกาย

แต่ว่าล่าสุดนะคะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ

กลับมาติดตามสถานการณ์ที่บริเวณอาคารหกสิบปี
หรืออาคารบุรักษาของวัดธรรมกายนะครับ
ซึ่งอยู่ติดพื้นที่กับในโซนของหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ทางด้านทิศเหนือของวัดธรรมกายนะครับ
กำลังทหารประมาณสี่สิบนายได้นำกำลังเข้ามา
กระชับพื้นที่ภายในอาคารบุญรักษานะครับ
จากนั้นช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะครับก็ได้มีการ
นำกำลังพลทางพระสงฆ์ทางลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายเนี่ย
เข้ามา ขับไล่ ทางทหารให้ออกจากพื้นที่
จากนั้นช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อย่างที่เราได้รายงานไป
มีการกระทบกระทั่งผลักดันกันเล็กน้อย
ทำให้ มีพระสงฆ์เนี่ยนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยหลายรูปด้วยกันนะครับ
ซึ่งจะเห็นจากว่าทางนี้นะครับเป็นในส่วนของทางทหารที่ถูกผลักดันออกมา
โดยทางพระสงฆ์ได้ทำการเดินหน้าตั้งหน้าเป็นกระดาน
แล้วก็เดินผลักดันให้ทางทหารเนี่ยร่นออกมาอยู่ที่บริเวณหน้าประตู
แต่ว่าในที่สุดในทางพระสงฆ์เองอยากจะให้ทางทหารเนี่ยนะครับ
ให้ออกไปในพื้นที่ตรงนี้เลย
ซึ่งก่อนหน้านี้ตรงบริเวณจุดนี้เอง
จะมีรั้วรวดหนามวางกั้นอยู่
วางกั้นอยู่ทำให้ทางพระสงฆ์เนี่ยนะครับแล้วก็ศิษยานุสิตเนี่ยนะครับไม่พอใจ
หลังจากที่ทางทหารได้นำรั้วรวดหนาม
ซึ่งเป็นยุทธวิธีทางการลบของทหาร
เข้ามาใช้ตรงนี้นะครับทำให้พระสงฆ์เองเนี่ยนะครับเกิดความไม่พอใจ
ได้มีการรวมตัวกันตรงนี้เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ผลักดันทางพระสงฆ์เนี่ยนะครับ
ขออภัยครับทางพระสงฆ์นะครับผลักดันทางทหารให้ออกจากพื้นที่

แต่ว่าทางทหารเนี่ยก็ยังคงตึงกำลังไว้
ที่บริเวณทางเข้าทางด้านอาคารหกสิบปีหรืออาคารบุญรักษานะครับขณะนี้เอง
ทางหลวงพี่พระสนิทวงศ์นะครับได้ทำการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน

จะยังคงชัดเจนนะครับว่าไม่ให้ทางเจ้าที่นั้นบุกเข้ามาในวัดได้อย่างแน่นอนนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการพยายามที่จะเจรจากับทางเจ้าที่นั้นหลายรอบ
แต่ก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งวันนี้นะครับ
มีความเคลื่อนไหวโดยมีการใช้กำลังทหารบุกเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่
ถูกทางกลุ่มพระสงฆ์แล้วก็ทางลูกศิษย์ลูกหาของวัดธรรมกายเนี่ยนะครับ กำลังเยอะมากกว่านะครับ จึงทำให้ทางทหารซึ่งมีกำลังน้อยกว่าเนี่ยนะครับ ต้องยอมถอยกำลังออกไป
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับจากที่ก่อนหน้านี้ตึงเครียด
ทางพระสงฆ์เองก็ได้ทำการสวดมนต์
นะครับก็ยังคงนั่งปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้า

ในเขตสังควาสของวัดพระธรรมกายนะครับนี่คือสถานการณ์ตรงจุดนี้นะครับ
ต้องบอกว่าเริ่มขี้คายลงแล้วหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวผมและทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี
จะรีบรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
เศรษฐาโสรินรายงานจากอาคารบุญรักษาวัดพระธรรมกายครับ